การหนึ่งนะครับเป็นความคืบหน้าจากเมื่อวานนะครับเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่ารุนแรงจริงนะครับ
วันนี้พ่อกับแม่ของคนก่อเหตุนำตัวลูกชายมามอบตัวแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของป้อมรอปภหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ

กรุงเทพนะฮะ นี่ผู้ชายคนนี้นะฮะ เรานับให้
เลยนะครับว่ากี่ทีนะฮะฟาดเข้าไปเนี่ย นี่ไม่ได้ฟาดป้อมนะฟาด
รถแถวนั้นก็จอดกันหมดเลยตกอกตกใจ
ก่อนจะจากไปนี่มีถีบทิ้งท้ายอีกทีนึง
นี่ฮะตะโกนต่อว่าด่าทอไม่รู้ไปโมโหอะไรมาขนาดนี้
คนที่ถูกตีจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยชื่อนายไมตรีคำสิงนอกนะครับอายุสามสิบปีนะครับ
ตอนนั้นเขาก็ไม่ทันได้เห็นด้วยนะฮะนั่งหันหลังให้กับคนก่อเหตุอยู่
จดสมุดรายงานในป้อมอยู่นะครับ
โดนตีไปจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะนี่นายคนนี้นี่บอกมาด่ากูทำไม
นี่แล้วถีบนี่เห็นไหมฮะ
เจ็บหนักนะฮะกระโหลกศีรษะยุบนะครับแขนหักทั้งสองข้าง
ตอนนี้ยังไม่ได้สตินะครับอยู่ห้องไอซียูของโรงพยาบาล
หลังจากที่เขาเดินกลับเข้าบ้านไปเนี่ยผู้คนแถวนั้นก็ช่วยเหลือกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ผู้ปกครองนะฮะเป็นพ่อกับแม่ของคนก่อเหตุ
หลังจากรู้ข่าวไปเยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาล
แล้วบอกกับญาติคนเจ็บบอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบให้ทุกอย่าง ค่ะ

โดยพ่อกับแม่ของนายคนนี้นะฮะสมมุติว่าชื่อเอก็แล้วกันนะ

เนื่องจากเรียนจบปริญญาตรีมาหลายปีแล้วยังไม่มีงานทำ
พอเครียดหนักเข้าก็กลายเป็นซึมเศร้า
เมื่อกี้ยังมีเลือดหยดอยู่เลยเห็นไหมนี่นะครับขณะเดียวกันวันนี้นะครับ
ทางครอบครัวก็พานายเอมามอบตัวกับตำรวจสอนอคันนายาวแล้วนะครับ
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาด้วยนะฮะที่ที่พามามอบตัวนะครับ
ก็ยืนยันเหตุผลเหมือนเดิมนะครับอ่า
แล้วเขาก็อ้างว่าที่ลูกชายเข้าไปก่อเหตุเนี่ย
เพราะรอปภคนที่บาดเจ็บมาใช้คำพูดไม่เข้าหู
แล้วไปกระทบจิตใจเขาก็เลยไปลงมือก่อเหตุ
แต่ตำรวจบอกอันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างของฝั่งคนก่อเหตุนะ
ยังไงก็ต้องรอฟังทางฝั่งของคนเจ็บเขาด้วยนะครับ
เพราะว่าเพื่อนของเขาที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
ที่เป็นรอปภด้วยกันบอกว่ายังไม่ทันที่จะไปต่อว่าอะไรเลยนะ
ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นนะฮะสำหรับคนก่อเหตุ

ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตอนนี้ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนนะฮะ
เดี๋ยวจะรอเรื่องของอาการของคนเจ็บจากทางโรงพยาบาล
แล้วก็รอดูว่าจะสามารถสอบปากคำหรือสอบถามอะไรได้ไหม
แต่ก็มีเพื่อนรอปภที่เขาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เป็นลุงรบพอรุ่นพี่นะที่เขาเห็นเหตุการณ์นะครับ
แล้วเขาก็เล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ

เห็นใจรปภคนเจ็บมากๆเลยอะค่ะ